ไปดูเรื่องราวแปลกที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้กันหน่อยฮะ
เธอเจอปัญหา แปด ปีที่มันสุมอยู่ในอก

มีผีตามเกาะขาเธอมานานกว่าแปดปี

ปัญหานี้มันร้อนรุ่มอยู่ในใจ
ไม่รู้จะหันไปพึ่งใครแล้วก็เลยต้องไปทำพิธีไล่ผีครับ

คลิปที่เห็นนี้เป็นพิธีกรรมของพระครูคนหนึ่ง

กรีดจากบนลงล่างท่องคาถาบริกรรมคาถาครับ
ไล่ผีหรือว่าวิญญาณสัมภเวษี
แฝงมาในร่างของผู้หญิงคนนี้ให้ออกจากร่างเธอไป

ได้ทำพิธีให้กับคุณนัทถาประพาอายุ ยี่สิบเก้า
เธอบอกว่าเธอเจอปัญหาผีเกาะขาอยู่เนี่ยนานกว่า แปด ปี

ไม่มีอาการแปลกเกิดขึ้นอีกแล้ว
ปีแล้วนะครับที่เธอไม่เจอปัญหากวนใจ

เดินทางไปเจอกับคุณณฐาประพาเลยฮะ

นี่มันจริงเหรอเนี่ยคุณเจอแบบนั้นจริงเหรอ

เดินทางไปที่อินเดีย
เสร็จปั๊บกลับมาไทยคืนแรกนอนตามปกติ
แต่ช่วงประมาณตีสองตีสามเนี่ยฮะ
จู่ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวยืนอยู่ปลายเตียง
แล้วเธอมีอาการตึงที่ขาเหมือนกับเส้นยึด
เป็นแบบนี้สามคืนติด
พอไปทำบุญอาการก็เหมือนจะทุเลาเบาลงไป
หายบ้างไม่หายบ้างแล้วแต่ครั้ง
แรกก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องลี้ลับ

ตอนนั้นคิดว่าเออสงสัยอาจจะเครียดแหละกังวลไปหรือเปล่า
กระทั่งไปทำงานฮะอาการมันเกิดขึ้นอีก

ออฟฟิศซินโดรมแหละนั่งท่าเดิมๆทำงานออฟฟิศอะไรแบบนี้
มันก็แหมมันปวดเนื้อปวดตัวปวดหลังเป็นธรรมดาละมั้ง
ทีนี้มีโอกาสไปเที่ยวที่เชียงใหม่กับเพื่อน
เพื่อนก็เลยแนะนำให้ไปหาพระครูคนหนึ่งครับ
บอกว่ารักษาอาการต่างๆได้

แต่ก็ลองดูไม่เสียหายพอไปถึง
พระครูบอกว่าเนี่ยคุณมีผีเกาะขามาแปดปีแล้วนะ
นึกย้อนกลับไปเออเริ่มมีอาการแบบนี้ ตั้งแต่กลับมาจากอินเดีย
ก็เลยให้พระครูทำพิธีให้ มีการมาแตะมานวดท่องคาถาบริเวณ
จุดที่ปวดเธอบอกว่าเธอเจ็บนะมีอาการเหมือนจะคลื่นไส้จะ
อาเจียนมีอาการสั่นๆ คล้ายกับว่า มีใครเอาอะไรมาทิ่มแทงอะมัน
จะเจ็บจี๊ดจี๊ดจี๊ดอยู่แบบนั้นนะฮะ พระครูก็จะถูนวดเบาๆ และปรากฏ
ว่าเป็นรอยฟกช้ำครับ พระครูบอกว่าต้องทำแบบนี้สามวันนี่
รอยแบบนี้เลยฟกช้ำ แดงแดงม่วงๆเป็นจ้ำๆต้องทำสามวันนะ
คุณคุณจะถูกไล่ผีออกไปได้หมดเธอก็เชื่อก็ทำตามเสร็จ
พิธีครบสามวันฮะเดินทางกลับมาบ้านอ้าวฝันอีกแล้วฮะ ปรากฏ
ว่าคราวนี้ฝันเห็นผู้ชายเป็นแขกขาวมีเคราพยายามเดินตาม
เธอก็เดินหนีเข้าไป เธอหนีเข้าไปอยู่ในห้องแล้วปิดประตู
ใส่แต่ผู้ชายคนนั้นปรากฏว่ายื่นหน้าเข้ามานี่ฮะจำลองเหตุ
การณ์แบบนี้ยื่นหน้าทะลุประตูเข้ามาแทรกมาตรงช่องเล็กๆเธอ
เห็นแค่ช่วงล่างที่เป็นเคราอะ แล้วก็พูดขึ้นมาบอกว่า ทำ
แบบนี้ก็ตามไม่ได้แล้วสิแน่ เธอบอกในความฝันนะฮะก็เลย
เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พระครูฟัง เขาก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่
เรื่องบังเอิญหรอกลองฟังเพิ่มเติมครับ
เขาเข้าไปทำเขาเริ่มไล่อะเราถึงรู้ว่ามันมีเพราะเขาไม่เขาไม่ค่อยเขาไม่
ค่อยเล่าใช่ ค่ะ ส่วนตัวแล้วเราเองเชื่อไหมว่าเป็นสิ่งลี้ลับที่มาอยู่กับเรา คือเชื่อว่าสิ่งลี้ลับมันมีแต่ว่าไม่คิดว่ามัน
จะเป็นมันจะใกล้ตัวเราขนาดนั้นพอกลับมากรุงเทพอะมัน
ก็มีรอยม่วง ที่บริเวณที่เขาไล่ให้ซึ่งเขาไม่ได้ทำอะไร
รุนแรงตรงนั้นเลยเขาก็ นวดแล้วก็ใช้เขี้ยวหมูป่าค่ะ ลูบที่
บริเวณขาแต่ความรู้สึกเราคือมันเจ็บมาก
แล้วพอกลับมามันก็เป็นรอยจ้ำม่วงอย่างนี้ค่ะ

หลายคนเคยไปดูดวงเปิดไพ่ยิปซีใช่ไหมฮะ

อาจารย์ชื่อดังที่เขาเป็นคนดูไพ่ยิปซีให้ทักเลยบอก
ขอโทษนะดูให้ไม่ได้อะ
เพราะว่ามีร่างผู้หญิงอีกคนมันซ้อนขึ้นมาในดวงของคุณ
เป็นเทวดาประจำตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ เธอก็เลยเชื่อว่าคือ
ก่อนหน้านี้ที่ฝันถึงผีผู้หญิงชุดขาวช่วงที่กลับมาจาก
อินเดียน่าจะมาเตือนเราแหละไอ้ช่วงที่มีอาการปวดขาตึงขา
กระตุกกระตุกอะ ว่าถูกผีเกาะขาอยู่นะ จนกระทั่งไปทำพิธีแล้ว
หายหายป่วยหายปวดปั๊บฝันเลยว่ามีผู้ชายขาวหน้าตาเหมือน
แขกขาวเนี่ยมาแล้วก็บอกว่าแบบนี้ก็ตามต่อไม่ได้แล้วสิ
เหล่านี้เธอก็เชื่อมโยงเล่าให้เราฟัง อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อ
ส่วนบุคคลนะครับ เธอก็เลยซื้อชุดไทยไปไหว้เทวดาประจำตัวจาก
นั้นมีคนทักตลอดเลยมีคนทักมาตลอดว่าเนี่ยมีคนอยู่ด้วยตลอด
เวลาเลยนะ อันนี้เกิดขึ้นมากับเธอประมาณปีหนึ่งแล้วนะ ก็ได้
แต่ทำบุญกรวดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรวิญญาณสัมภเวสีครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ย้ำอีกครั้งนะเป็นเรื่องความเชื่อที่เธอเอา
มาเล่าสู่กันฟังแต่ก็จะเห็นนะครับว่านอกจากการไปหาหมอทำ
พิธีแล้วเธอก็ไปตรวจสุขภาพร่างกายด้วยนะเผื่อว่าบางทีแล้ว
เป็นอาการต่างที่เราอาจจะเจอเจอจากการทำงานหรือเปล่าความเครียด